อีลีน่าคาเฟ่ของกล้องห้วยไร่คุณผู้ชม
ที่นี่เนี่ยเป็นประจำทุกเดือนเลยนะ
เขาจะมีการจัดงานบุญ
อ่าเมื่อวานนี้ค่ะหนุ่มกล้องกับภรรยาสาวคุณเบลคณิตถา
เขาก็จัดทำบุญเลี้ยงเพลงพระประจำเดือนพฤษภาคม
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในไร่นี่แหละ
ซึ่งเดือนนี้นะคะนอกจากพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่จะมาร่วมงานแล้ว
เขายังมีแขกสุดพิเศษเดินทางมาร่วมบุญด้วย
นั่นก็คือแม่นกน้อยค่ะ
ชุดดำที่นั่งยกมือด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกว่าทุกครั้งที่หนุ่มกล้องเขาจัดงานบุญนะ
เหล่าแฟนคลับชาวเน็ตหลายคน
ต่างก็จดจ้องแล้วก็คอมเมนต์ถาม
ถามว่ามีเลขมาฝากบ่

ใช่ค่ะเดือนนี้ไม่ต้องเฝ้าดูไม่ต้องถามหา
เพราะเขาโพสต์ให้เห็นแบบจะเต็มสองตาเลยจ้า

เลขทูปที่จัดที่จุดภายในงาน

เรามองเป็นแปด แปดห้าสอง ใช่ว่าแปดเธอ
เพราะว่าทูบเนี่ยมันแยกออกจากกันใช่ไหมล่ะ
แล้วแต่ละกันนะคะว่าคุณผู้ชมจะพิจารณาเห็นเป็นเลขอะไร
ออกเดินทางอีกแล้วคุณผู้ชม
ไปที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเพื่ออะไร
ไปขอพรแล้วก็ขอโชคขอลาบมาฝากแฟนคลับค่ะ
ต้องบอกว่าทุกครั้งนะเหล่าแฟนคลับมักจะขอให้เจ้าตัวเนี่ย
ล้วงหน่อยล้วงลูกปิงปองหน้าศาลแม่ฮันนี่หน่อย
อะครั้งนี้จัดให้เลยสามตัวกับสองตัวอืม
ตัวเนี่ยเจ้าตัวจับได้เลข
โอ้โหนานนะ เพราะสามตัวไงหนึ่งห้าสาม ลุ้นลุ้นลุ้นแต่ฉันมองตรง
กลางเป็นเลขศูนย์นะ ถ้ามองไกล เอาอีกแล้ว

เลขห้ามันเลือนนะ ฉันเห็นเป็นเลข
ห้า ฉันเห็นเป็นเลขศูนย์ แจ๊กกะลีนเธออย่าบิดเบือน
เออมันก็แล้วแต่ตาดีได้ตาร้ายเสีย

คุ้นไหม น่า ดูเป็นหนึ่งสอง เชอรี่

อันนี้เห็นตรงกันแต่ว่าเขาจับได้เลขหนึ่งเก้านะคุณผู้ชมนะ
ที่วัดใหม่สุปดิษฐารามไงคุณผู้ชม
และพอหนุ่มวัดเขาขอโชคจากแม่ฮันนี่เสร็จแล้ว

โอ้โหจัดไปจุกหกใบ
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าแปดจะใช่รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้
แต่อีกสามใบจัดมาจุกจ้ะคุณผู้ชมจ๋า
เสี่ยงได้เลขอะไรก็ซื้อเลขนั้นไปเลย

จริงก็มีเรื่องราวตัวเลขของหนุ่มการมาฝากกันต่อเลยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็อยากจะให้เจ้าตัวเนี่ยไปเปิดสำนักซะเหลือเกิน
เพราะมีตัวเลขมาฝากแฟนเพลงแทบจะทุกงวด

นี่แทบจะเป็นเจ้าพ่อไปซะแล้วล่ะค่ะ
แซวนะเพราะจริงเนี่ยน้องก็ใจดีส่งคลิปมาให้เราตลอดเลย
ล่าสุดเดินทางไปไหว้ไปขอพร
และถือโอกาสขอบคุณแม่พึ่งพุ่มพวงที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมาขอพรเรื่องงานละคร
และไหนก็ไหนแล้วค่ะไปถึงก็ขอโชคขอลาบ
ด้วยการล้วงลูกปิงปองต่อเลย
เอ้าจะได้เลขอะไรงานนี้ตั้งใจดูดีค่ะ
เราจะล้วงไหนะครับฝากพี่ๆไทยรัฐนะครับผม

หก แปดฮะ
ผมเชื่อว่าถ้าได้รอบนี้ผมจะเปิดสำนักนะ
เอาล่ะแปดหกแปดถ้างวดนี้ออกนะคะ
ต้องเรียกหนุ่มการทัศนะใหม่แล้วว่า
การเออเพราะเขาจะเปิดสำนักแล้วนะคุณผู้ชม
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอบคุณน้องการด้วยนะ
ที่ถ่ายคลิปสุดพิเศษมาให้เราตลอด
น่ารักกับบันเทิงไทยรัฐตลอดเลย
รวมไปถึงแฟนคลับด้วยได้ตัวเลขกันไปแบบจุกแปดหกแปด
นี่ว่าไปเมื่อวานเจอแฟนๆรายการของเรานะคะ

ติดตามตลอดเลยบอกว่าโอ้ยแจ๊กกะลีนมิตรเลขเด้อ
แล้วเขาดูหมดคุณผู้ชม

เขามีลูกหลานเหลืออีกไหม

ลูกหลานเหลืออยู่ไหมฉันถามถึง

เออ จากแฟนคลับนี่แหละ
จะบอกว่าแฟนรายการเราติดตามจริง